ในการถ่ายทอดสดการแข่งขันกีฬาทุกครั้งของไทยรัฐทีวี
ก็จะมีเทคโนโลยีกราฟิกอิเมอร์ซีฟค่ะ
สำหรับโตโยต้าพรีเมียครับในครั้งนี้ก็เช่นเดียวกัน
เมื่อวานนี้ก็ได้ไปถ่ายทำนักเตะทีมเมืองทองยูเนเต็ด
เพื่อที่จะเอามาใช้ในเทคโนโลยีกราฟิกอีเมอร์ซีฟ

ติดตามได้จากรายงานของคุณมนุชาเจอมูลค่ะ
ชาติไทยในมาดขุนพลกิเลนผยอง เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดยืนนิ่งเบื้องหน้า
ด้วยเท้าขวาซ้าย ก่อนจะคว้าบอลมา
นบเอว แม้จะ
ถานที่ถ่ายทำทั้งพื้นผิวและขนาดพื้นที่

เพียงซักซ้อมกะระยะบอลนิดนิดหน่อยหน่อย
ก็ถ่ายทำผ่านไปได้แบบสบาย
ใช้เวลาไม่เกิน สาม นาทีต่อคน
กติเราอาจจะสนใจแค่แบบบอลเมื่อไหร่จะมา

เพราะบางทีอาจจะเห็นแค่รูปหน้า

เห็นแมตช์ไฮไลท์การการแข่งขันที่ผ่านมา

ก็จะเป็นเหมือนรูปสามมิติ
เดินออกมาจากยึบแล้วก็สิบเอ็ดคนแรก

ผมว่ามันก็เป็นสิ่งที่มันน่าสนใจ

มันดูมีสีสันอะดูแบบเฮ้ยเหมือน
เหมือนผมอยู่ในรายการด้วยอย่างนี้มาเดาะบอลโชว์
แต่ว่าเป็นการถ่ายทำขึ้นมาก่อน
แล้วก็เอาเป็นภาพสามมิติเข้าไปข้างในรายการ
นักเตะทั้งสี่คนรวมถึงนักเตะคนอื่นของสโมสร

เพื่อนำไปเผยแพร่หมุนเวียนแทรกแต่ละช่วงรายการ
ของสถานีไทยรัฐทีวี
คิวครับ

ฉันจะปรากฏสู่สายตาคุณผู้ชม
พบซานเฟรเซ่ฮิโรชิมา
ในวันเสาร์ที่ สี่ กุมภาพันธ์นี้
เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที
ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดค่ะ
มนุชาเจอมูลข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน